นักเรียนนักเลงสถาบันคู่อริกันรุมทำร้ายกันเกิดขึ้นอีกแล้ว
นี่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะมีนักเรียนต่างสถาบัน
ถูกนักเรียนกลุ่มหนึ่งรุมทำร้ายอยู่
มีมีดฟันแล้วก็โอ้โหรุมทำร้ายกันหนักเลยนะคะ
เพราะดีจริงมีคนขับรถแท็กซี่ไปเห็นเข้า
คนขับรถแท็กซี่เป็นพลเมืองดีก็ลงไปช่วย
จนกลุ่มที่กำลังทำร้ายอยู่เนี่ยก็วิ่งหนีกันตะเลิศนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
ต้องเร่งให้การช่วยเหลือเยาวชนชายอายุ สิบหก ปี

ถูกมีดฟันศีรษะถูกมีดฟันแขนจนได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณปากทางเข้าอำเภอไซน้อยถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี
สาย สามสี่ศูนย์ ตำบลบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
พี่ชายอายุ สิบเก้า ปีเรียนสถาบันเดียวกันก็บาดเจ็บ
บริเวณใบหน้าเนื่องจากว่าถูกต่อยนะคะ
จากการสอบถามก็รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยถูกกลุ่มนักเรียนต่างสถาบัน
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็ใช้อาวุธรุมทำร้ายร่างกาย
ชกต่อยจนได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าช่วงเกิดเหตุยังโชคดีคุณผู้ชม
มีคนขับรถแท็กซี่พลเมืองดีเห็นเหตุการณ์
จอดรถเลยนะคะแล้วก็พยายามเข้าไปช่วย
นายอัครเดชแย้มขยาย
คนขับรถแท็กซี่พลเมืองดีที่เข้าไปช่วย
เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่า
ขับรถหาผู้โดยสารก็กำลังผ่านไปที่จุดเกิดเหตุพอดี
เห็นสองคนนี้กำลังถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้าย
แล้วคนที่รุมทำร้ายเนี่ยจำนวนเยอะกว่า
คนมีทั้งมีดมีทั้งเหล็กรุมทำร้ายนะคะ
คุณอัครเดชคนขับแท็กซี่ก็เลยตัดสินใจจอดรถเลย
วิ่งเข้าไปช่วยเลยใจเด็ดมากนะ

คนขับแท็กซี่อยู่คนเดียวนะจอดรถวิ่งไปช่วยคุณผู้ชม
เจ้ากลุ่มวัยรุ่นที่รุมทำร้ายเขาอยู่เนี่ยก็เลยตะเลิศหนีกันออกไปนะคะ

เพื่อติดตามจับกลุ่มกลุ่มที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ